หลังจากที่มีการรายงานข่าวการพบชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์ที่สุสานนั่งยางป่าช้าคนเก่ง
ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับก็ได้มีชาวบ้านทั้งจากจังหวัดอุดรธานี
และขอนแก่นพากันไปดูจุดที่พบกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยล่าสุดได้มีการแจ้งผู้สูญหายรวมแล้ว สิบ คน
ขณะที่ความคืบหน้าของคดีตอนนี้ตำรวจเร่งรวบรวมหลักฐาน
เพื่อหาจุดเชื่อมโยงในการจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ย้ำว่า
ให้ทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาครับ
ความคืบหน้าคดีพบจุดต้องสงสัยที่คาดว่าจะมีการเผานั่งยาง

บ้านคำบอนเวียงชัย หมู่สาม ตำบลหนองแวง
อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าตรวจสอบหาหลักฐาน
และความชัดเจนอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ในวันนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจสุสานเผานั่งยางป่าช้าคนเก่ง
ก่อนเดินทางไปประชุมกับตำรวจภูธรบ้านผือ
และมอบหมายงานคดีทั้งสืบสวนและสอบสวน
ให้พลตำรวจโทปิยะสนตระกูล
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้ดูแลคดี
มอบหมายงานสืบสวนสอบสวนให้แต่ละชุด
เพื่อเร่งหาจุดเชื่อมโยงรูปคดีของนางบังออนทองอ่อน
อายุ ห้าสิบสอง ปี เจ้าแม่เงินกู้นอกระบบ
หลังถูกอุ้มฆ่าเผานั่งยางเมื่อปี สองพันห้า
ขณะเดียวกันมีประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและขอนแก่น
หลังทราบข่าวทยอยเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
และที่สถานีตำรวจภูธรบ้านผือ
เพื่อแจ้งขอตรวจเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ กับชิ้นส่วนกระดูกของมนุษย์
ที่พบในที่เกิดเหตุรวม สิบ จุด
จากทั้งหมด ยี่สิบสาม จุดที่ตรวจพบ
ล่าสุดญาติผู้สูญหายเขาแจ้งเพิ่มรวมทั้งหมด เก้า คน
ระบุมีผู้สูญหายรวม สิบ คน
ขณะเดียวกันพลตำรวจโทปิยะสอนตระกูลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รับเรื่องร้องเรียนจากนายดาราภาสัยอายุ หกสิบ ปี
ชาวตำบลสามัคคีอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานี
ขณะประชุมร่วมกับตำรวจชุดคลี่คลายคดีสุสานป่าช้าเผานั่งยาง
ที่ห้องประชุมสถานีตำรวจภูธรบ้านผือ
โดยนายดาราเดินทางมาพร้อมกับรูปภาพและรายชื่อของตำรวจภูธรน้ำสมสี่นาย
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมหลังถูกจับตัวไปเรียกค่าถ่ายถึงสองครั้ง
เป็นเงินจำนวน ห้าแสนหกหมื่น บาท
เพราะเกรงจะถูกอุ้มฆ่าเผานั่งยาง
ด้านพลตำรวจโทปิยะสนตระกูลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
ได้มอบหมายให้ผู้บังคับการตำรวจภูทรอุดรธานีดูแลในเรื่องนี้
ส่วนตำรวจทั้งสี่นายจะมีส่วนรู้เห็นคดีอุ้มฆ่าเผานั่งยางหรือไม่
ต้องรอเวลาสืบสวนหาพยานหลักฐานจุดเชื่อมโยงเสียก่อน
และพร้อมใช้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย แต่หากพบเจ้าหน้าที่ผิดจริง
จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดอย่างแน่นอน
ก็เดี๋ยวต้องดูครับเพราะว่าเราต้องให้ทางเจ้าหน้าที่เขาสอบสวนก่อน
สอบสวนแล้วว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้าง ไม่ต้องห่วงฮะเราให้ความเป็นธรรม
ด้านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้สั่งการไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
ให้เร่งรัดพิสูจน์ทราบจุดที่คนร้ายเผานั่งยางทั้ง ยี่สิบสาม จุด
เร่งสอบปากคำพยานที่อยู่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุ
เพื่อหาเบาะแสรวมถึงเก็บหลักฐานทั้งโครงกระดูก
เพื่อส่งให้สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจตรวจสอบ
ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาไม่เกินสองสัปดาห์จึงจะทราบผลว่า
โครงกระดูกที่พบเป็นของมนุษย์หรือของผู้ใด
โดยกำชับให้การสืบสวนอย่างตรงไปตรงมา
เพื่อให้เกิดความกระจ่างอย่างชัดเจน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ขยายพื้นที่เพิ่มไป เอ่อโดยรอบบริเวณนี้คร